มาดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยนะคะสำหรับกิจกรรมใหญ่ที่จะจัดขึ้น สิบสอง มกราคมนี้จัดขึ้นพร้อมกันด้วยคนรักสุขภาพ
คุณเอ้ยเลือกไม่ถูกเลยจะไปวิ่งหรือไปเดินดีล่ะ
วิ่งก็ใช้พละกำลังเยอะหน่อย เดินก็อาจจะช้าหน่อย อ่าอ่า อ่า
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะเขาจัดพร้อมกันย้ำว่า
วันอาทิตย์นี้นะคะอาทิตย์ที่สิบสองมกราคม
ทั้งวิ่งไล่ลุงและเดินเชียร์ลุง
พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวในเพจเขาหน่อยนะคะ
เพจของกิจกรรมอันแรกเลยก็ละกันวิ่งไล่ลุง

ทีมงานไปยื่นหนังสือเชิญพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในฐานะอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหารคอสช บอกมาร่วมวิ่งด้วยกันนะครับ
เชิญมาวิ่งไงมาวิ่งด้วยกันนะครับ

ไม่ได้บอกเนี่ยโอ้โหลุงทั้งประเทศมีกี่ลุงอะคุณ
ก็ไปเชิญมาไปวิ่งด้วยกันถ้ารักสุขภาพก็มาวิ่งด้วยกันนะ
ส่วนการเปิดลงทะเบียนแน่นอนมีคนการเมืองร่วมลงทะเบียน
เช่นนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่มาแน่นอน
เขาบอกว่าตอนนี้มีคนร่วมลงทะเบียนวิ่งไล่ลุงแล้ว
หนึ่งหมื่น คน อันนี้เขาบอกจำนวนมาเลยนะคะ
ต่อไปเลยจัดวันเดียวกันเพจเชียร์ลุงตู่
ซึ่งเขามีการจัดกิจกรรมเดินเชียร์ลุงแต่เขาจัดกันที่สวนลุมพินีสวนวิ่งไล่ลุงนี้
จัดที่สวนรถไฟนะคะตอนนี้เขาเปิดให้แฟนคลับให้ประชาชนลงทะเบียนแล้ว
เตรียมวิ่งพร้อมกันวันอาทิตย์นี้นอกจากนี้ค่ะแอดมินเขาบอกว่า
เขาเดินทางไปขออนุญาตแล้วนะสำหรับการจัดกิจกรรมต่อกรุงเทพมหานคร
เขาก็เปิดเผยว่าตอนนี้เขาตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ไม่รู้แหละ
แต่เขาบอกใกล้จะถึงเป้าแล้วสำหรับคนที่จะเดินเชียร์ลุงนะคะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีค่ะ ไม่ได้เป็นการพูดถึงเรื่องนี้โดยตรง
แต่ว่าเป็นการถามอ้อมไปว่ามีคนต่อต้านมีคนรักเนี่ย
มันเป็นยังไงนายกรัฐมนตรีบอกว่า
อยากให้ทุกคนใช้กลไกประชาธิปไตยสร้างประเทศกันก่อน
การออกมาพูดทำลายกันว่ากันไปว่ากันมา

คนที่เสียประโยชน์มากที่สุดคือคนหกสิบล้านคน
ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศฟังเสียงค่ะ ในฉบับนี้ผมไม่เห็นประโยชน์จะเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะสนับสนุนผมหรือสนับสนุนใครก็ตามหรือต่อต้านผมเกิดประโยชน์อะไรกับใครบ้างอะ มันก็มีคนจำนวนหนึ่งที่ออกมาทำในเรื่องเหล่านี้
พันหรือจะหมื่นเนี่ยแต่คนที่เสียประโยชน์คือใคร คนหกสิบกว่าล้านเสียประโยชน์ ผมอยากจะบอกพี่น้องชนอีกหกสิบกว่าล้านคนเนี่ย ผมว่าพอเถอะครับ มาช่วยกันทำประเทศดีกว่า
ช่วยกันฟังว่ารัฐบาลจะทำอะไรและตัวเองจะได้ประโยชน์อะไร
แล้วถ้าไม่พอใจอะไรก็บอกมารัฐบาลก็แก้ไขพัฒนา
นี่คือแก้กล้าแก้ปัญหาแบบนี้ จ้ะ จ้ะอะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกว่ามีนักข่าวถามว่าแล้วท่านจะไปเดินเชียร์ลุง